อีทโปรงลางกับพี่ปลอยไฟล์มาลัยพรนั่นเองค่ะ

เรื่องราวดีเกิดขึ้นมากมายเลยนะฮะ
เขามาเจอกันในละครแนวหมอลำลูกทุ่งคุณผู้ชม
แล้วว่างนี่นะพี่อีทก็ชอบชวนใครล่ะ

ไปเข้าครัวทำอาหารหน่อยที่ร้านครัวสแตกแดกตับอยู่บ่อยเลย
แล้วนี่ใกล้วันที่หนึ่งกรกฎาคมเห็นเขาบอกว่า
รัฐบาลจะประกาศมาตรการคลายล็อกเพิ่มเติม
พี่อีทเปิดใจกับเราเลยว่าเดี๋ยวเตรียมจะกลับมา
เปิดร้านแบบเต็มรูปแบบไปเลย

ลองมาดูกันก่อนลองมาทานกันก่อนนะฮะงานนี้พี่อีทก็ฝากบันเทิงไทยรัฐเราเนี่ย
ขอบคุณมิตรรักแฟนที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ
ส่วนพี่ปลอยไฟล์แม่ไม่ถนัดเปิดร้านแต่บอกเลยว่าเรื่องกินเนี่ยถนัดสุดเลยค่ะ
ไปติดตามคู่นี้กันหน่อยจ้า
ต่อเติมครับพี่แจ๊กกะลีนตอนนี้ต่อเติมออกมาอีก
เพราะว่าแฟนคลับไปแล้วเนี่ยก็เห็นใจอยู่ต้องรออะไรอย่างนี้
ก็กำลังปรับไปเรื่อยแล้วครับเพราะว่าเราเพิ่งเปิดหนึ่งมิถุนา
เปิดให้มันมีการแบบเต็มตัวได้
ส่วนก่อนหน้านี้เราก็ยังมีอย่างพนักงานอย่างกุ๊กอย่างเชฟ
เราก็ต้องแบบเอายังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้มาตรการ